เดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องราวที่
แม่ชื่นใจ ชื่นใจจริงๆเราเห็นเด็กไทยแบบนี้เราก็ต้องชื่นชม ชื่นใจ
เราก็ต้องมาอ่านข่าวเราก็ต้องมายกย่อง
เพราะว่าน้องคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาออกพายเรือจิ๋วของตัวเองเนี่ย
ไปเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองเพื่อหวังที่จะให้ลำคลองเนี่ยใสสะอาดโอ้โห
เป็นเด็กชายรักโลกตัวจริงเสียงจริงไปดูค่ะ
วิธีพายเรือของน้องเขาคุณเห็นไหม
ใช้มือกวักมีลอดแบบมุดด้วยนะ

ถุประสงค์ของเขาที่ลงไปในน้ำไปในแม่น้ำ
คุณเห็นไหมเนี่ยเอารองเท้าแตะเป็นไม้พาย
พายไปแล้วในเรือเล็กมากเลย
แต่มีพวกถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้เต็มเรือเลยอะ
ทำจริงนะคุณแดดร้อนเนี่ยกลางแดดแบบนี้
น้องเขาก็ยังคงลงไปเก็บขยะในลำคลองนะคะ
หนุ่มน้อยรักโลกคนนี้มีชื่อว่าเด็กชายภูวรินยาประจันอายุ สิบสาม ปี
เป็นเด็กนักเรียนชั้นปหกเท่านั้นเอง
เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านตำมะลังใต้อำเภอเมืองจังหวัดสตูน
จังหวัดสตูนนะครับ ใช่แล้วค่ะ
ทุกวันหยุดนะคะหนุ่มน้อยคนนี้จะลงไปในคลอง
พร้อมกับเรือจิ๋วคู่ใจและรองเท้าแตะไม้พายของเขา
จะลงไปพายเก็บขยะที่อยู่ในลำคลองตำมะลัง
ท่ามกลางแดดร้อนกลางแจ้งแบบนี้เลยอะ

เด็กอายุสิบสามเขายังมีความคิดแบบนี้เลย
คนทิ้งลงไปนี่ต้องคิดหนักแล้วนะ

ที่สำคัญเลยนะคะอยากให้มาดูที่เรือของน้องเขา
คุณเห็นเรือของน้องไหมดูดี
เรือจิ๋วลำนี้ไม่ใช่เรือธรรมดา
แต่ว่าเป็นเรือที่ทำขึ้นมาเองจากถังพลาสติก
คุณเห็นไหมถังพลาสติกสีฟ้า

ทำเองเขาบอกว่าเป็นเรือที่เด็กในตำบลนี้เขาทำกันขึ้นมา
เพื่อที่จะใช้ข้ามฟากค่ะ
เด็กเขาจะแถวนั้นเขาจะมีเรือข้ามฝากแบบนี้
น้องใบตองจำได้ไหมที่จังหวัดสตูนเราเคยอ่านข่าว
เขาจะมีการแข่งขันเจ้าเรือเปอร์ราฮูตางันนี่แหละ
แล้วมันก็คือเรือเปอราฮูตังงันนี่แหละ
เขามีการแข่งขันด้วยจริงก็เป็นเรือที่เด็กเขามีกันนั่นเองนะคะ
แต่ว่าเรือนี้จะไม่มีไม้พาย เวลาเขาแข่งเขาจะใช้โฟมใช้อะไรในการช่วยกันพาย
แต่น้องอะ ลงไปกับรองเท้าแตะก็เลยใช้รองเท้าแตะกับสองมือนี่แหละในการจ้วงจ้วงจ้วงพาย
นี่คุณดูสิยิ่งเห็นยิ่งน่าเอ็นดูนะคุณนะ
น้องเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยใช้เรือจิ๋วของเขาเนี่ย
ออกไปพายเรือเล่นกับเพื่อน แล้วเขาสังเกตว่าอะไรรู้ไหม ครับ อะไรฮะ
ในคลองอะ ขยะเยอะ เยอะมากมองดูแล้วคลองมันไม่สวย มันไม่งาม อืม ครับ
ซึ่งตำบลตำมะลังเองเนี่ยนะคะก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลย
ถ้าหากเป็นแบบนี้มันจะทำให้ที่นี่ไม่น่าท่องเที่ยว
ก็เลยตัดสินใจว่าเวลาว่างในวันหยุดออกเก็บขยะดีกว่าลงเรือดีกว่า
ขยะเพื่อให้ลำคลองแห่งนี้สวยงาม
ส่วนขยะที่เก็บได้น้องเขาไปไหนรู้ไหม

เป็นสุดยอดไอเดียที่แบบดีมากแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเขาน่าชื่นชมมาก
อย่างที่ดิฉันบอกนะขยะในคลองมันเยอะมากจนน้องเขาทนไม่ไหว
ต้องลงเรือไปเก็บแล้วคนที่ทิ้งต้องคิดนะต้องมีจิตสำนึกแล้วนะ

นะเขายังคิดได้เลยเด็กผู้ใหญ่เขาอยู่ข้างบนเนี่ยนะตะโกนถามเลยโอ้ยร้อนไหมร้อนไหม

แต่ต้องชื่นชมนะปรบมือให้กับน้องเขาหน่อยค่ะ
อายุสิบสามอยู่ปหกมีความคิดขนาดนี้แล้วโอ้โหไอเดียดีจริงสุดยอดเลย
น้องหนูที่ดูอยู่เอาเป็นแบบอย่างได้นะแต่ว่าเดี๋ยวนะต้องบอกก่อนว่าน้องเขาอยู่ใกล้กับคลอง
เขามีความเชี่ยวชาญในการพายเรือ
น้องเขาก็เลยสามารถพายเรือโดยที่ไม่ต้องใส่ชูชีพหรืออะไร

ถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าเด็กจะลงไปพายเรือแบบนี้เอง

ผู้ปกครองก็ต้องดูแลให้คำแนะนำกันด้วยเนาะ